ไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้จะพาไปเปิดใจหมอมนต์สัตวแพทย์หญิงที่กำลังได้รับเสียงชื่นชมมากที่สุดในขณะนี้นะครับ
หลังจากที่หมอมนต์ไปช่วยเหลือเด็กทารกที่คลอดมากลางถนนจนสามารถรอดชีวิตได้อย่างปลอดภัยนะครับ

นี่เป็นนาทีที่สัตวแพทย์หญิงวารีลิ่มรุ้งสุโขหรือหมอมน
สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอมนรักษาสัตว์ ปากซอยฉิมพลี หกทับหนึ่ง เขตตลิ่งชัน
รีบวิ่งเข้าไปช่วยหญิงคลอดลูกอยู่กลางถนนในสภาพเด็กตัวกำลังม่วงหยุดหายใจ
ก่อนหมอตัดสินใจนำเด็กไปที่คลินิก
สลิงค์ดูดน้ำคร่ำและเขย่าตัว
พร้อมใช้นิ้วกดหน้าอกเพื่อปั๊มหัวใจ
จนกระทั่งเด็กหายใจเองได้และร้องออกมา

และพลเมืองดีที่ร่วมกันช่วยเหลือ

หลายคนต่างเข้าไปชื่นชมหมอมนต์
และพลเมืองดีที่ช่วยเหลือทารก
พร้อมทั้งบอกว่านี่คือคลิปแห่งปีเลยทีเดียว

ขณะช่วยไม่ได้คิดถึงเหตุผลอะไรทั้งสิ้น

และมีคนแชร์คลิปเหตุการณ์ไปเยอะขนาดนี้
ส่วนคนที่แชร์คลิปเหตุการณ์ก็เป็นลูกค้า

พร้อมกล่าวว่าหลักการรักษาและช่วยชีวิต
ระหว่างคนกับสัตว์นั้นต่างกันแค่ขนาดตัวเท่านั้น

คือช่วยให้มีลมหายใจ
รู้สึก ดีมากๆ แล้วก็ต้องเหมือน
คำขอบคุณมันคงขอบคุณอาจจะขอบคุณไม่หมด
จริงๆต้องขอบคุณไปถึงอาจารย์ที่สอนด้วย
ขอบคุณวิชาชีพ
ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกช่องเลยที่มาทำข่าว
แล้วทำให้ได้เป็นแรงบันดาลใจ
ในการไม่มองข้าม

มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที
อีกคนที่รู้สึกดีใจไม่แพ้กันคือพ่อของเด็ก
นายมองซอคนงานก่อสร้างชาวพม่า
ที่กำลังทำงานกลางแดดอย่างขยันขันแข็ง
หลังเพิ่งได้ลูกชายคนแรกไปหมาดเมื่อคืนนี้
ได้นำทีมข่าวไปดูที่นอนใหม่

หลังเจ้าของบ้านซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ต่าง

แม้จะนอนในเต็นต์ในบ้านที่กำลังก่อสร้าง
แต่นายมองซอบอกว่ามีความสุขมาก
นายมองซอยังบอกอีกว่าเมื่อคืนนี้ตกใจมาก
ภรรยาบ่นปวดฉี่แต่จู่ลูกหลุดออกมา
ตอนนั้นกังวลเพราะเด็กไม่ร้อง
อาการท่าไม่ดีกลัวจะไม่รอด
จนถึงวินาทีนี้ก็ยังไม่เห็นหน้าลูก
เพราะถูกแพทย์โรงพยาบาลสิริราชดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนภรรยาตัวเองตอนนี้ปลอดภัยแล้วที่

ส่วนอาการล่าสุดเด็กปลอดภัยแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน